ทุกคนนั่นแหละใครบ้างไม่ชอบ

เฟื่องชอบมีเรื่องอาหารการกินที่แบบดูแล้วโอ๊ยไม่อยากกินอีกแล้ว
เขาแชร์กันบนโลกโซเชียลเราก็ต้องมานำเสนอต่อนะคะคุณผู้ชม
คลิปนี้เนี่ยถ่ายได้ที่ตลาดสดห้วยขวางนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ชายคนหนึ่งบอกว่าเอ๊ะสุขอนามัยอยู่ตรงไหน
ดูสิครับคนไทยแล้วก็เป็นร้านขายใหญ่ด้วย
เป็นแผง ปลาสลิด ใหญ่ๆ นั่นไงที่วงไว้นั่นใช่สุขอนามัยไหม

หนูค่ะคุณผู้ชมหนูหลายตัวด้วย
ตัวขนาดใหญ่ นะคะ สามถึงสี่ ตัวเลยทีเดียวกำลังแทะกินปลาสลิด ที่อยู่บน แผงอย่าง อร็ ดอร่อยนะคะ เมื่อ วานนี้หลังจากเป็นประเด็นบนโลกโซเชียล ปลา สลิด ผม ไม่แน่ใจว่าหน่วยงานไหนที่จะต้องรับผิดชอบ หรือว่า
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านค่ะ
ชื่อว่านายเบนจรงจงจิตอายุ สามสิบแปด ปี
โดยเจ้าของร้านยอมรับว่าคลิปหนูที่ขึ้นไปกินปลาสลิด

แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ร้านปิดและไม่มีลูกจ้างเฝ้าร้าน
ทำให้หนูนะคะฉวยโอกาสขึ้นไปกิน
แล้วก็ขอโทษด้วยที่ประมาทเลินเล่อค่ะ
สัญญาว่าจะไม่นำปลามาวางตอนช่วงที่ไม่มีคนอยู่
แล้วก็จะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันค่ะ
คือในคลิปเนี่ยคนบรรยายที่เขาถ่ายคลิปนะคะ

เจ้าของร้านก็ทำแค่แค่ทิ้งปลาไปบางส่วน

แต่ว่าได้ยินเจ้าของร้านพูดแบบนี้แล้ว
ก็ให้โอกาสหรือเปล่าให้
ให้คุณผู้ชมตัดสินเอานะคะ
ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยเจ้าของร้านก็บอกอีกด้วยว่า
ร้านปลาสลิดนี้เปิดมาแล้วกว่า สิบ ปีค่ะ

ปัจจุบันนะคะก็ขยายโรงงานมา

ที่ได้รับมาตรฐานรับรองจากองค์การอาหารและยา

บอกเลยว่าถ้าไม่มีพนักงาน
จะไม่เอาปลามาวางบนแผงแบบนี้อีกแล้ว

มี เพื่อนร่วมโรคตัวจิ๋วมากินกับเรา